เขาป่วยเนี่ยเขาเขาเป็นคนชอบเล่นเกมเนาะ
นั่งเล่นเกมไป

ดำ มาจับขอบประตูแล้ว อืม

เขาเห็นนอกมุ้งตรงปลายเท้าเขานะครับ

แล้วก็มาเปิดมุ้ง ครับ
แล้วก็ค่อยเคลื่อนเข้ามา

สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีที่อยู่ในใจคุณผู้ชมครับและในค่ำคืนวันนี้อีกหนึ่งนักเล่าพร้อมแล้วที่จะพบกับคุณผู้ชมแต่เหมือนเดิมนะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะต้องเว้นระยะห่างและใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแต่ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้ยังคง

เชิญของเราในค่ำคืนวันนี้ยินดีต้อนรับครู
ประมวลครับสวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ
ปกติเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

นอกจากจะเป็นครูแล้วเนี่ยวาดรูปเก่งด้วย

ครูครับเรื่องวันนี้ที่จะมาพูดคุยกัน

เรื่องอาจจะ หลายคนอาจจะงง
มันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องผี

เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของครูเอง

เป็นยังไงครับเล่าให้ชาวสถานีผีดุได้ฟังสักนิดนึงฮะ
ก็เรื่องนี้ต้องบอกพี่แจ๊คกันว่า
เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากคุณแม่

หลานผมในยุคที่เขายังเป็นวัยรุ่นเนี่ย

ก็พอผมฟังแล้วเนี่ยผมก็เลยอิน
ผมก็เลยโทรไปหาเขา ครับ
เลยอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า

คือผมกับหลานเราไม่ได้เจอกันมานานมาก

เฮ้ยเนี่ยพี่ไปฟังแบบนี้มา

เขาก็เลยแบบว่าพี่จะฟังใช่ไหมล่ะ

หลานผมเนี่ยเขาชื่อว่าเจ้าหนึ่งนะครับ
หนึ่งเล่าให้ฟังว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย

หนึ่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มนี้เป็นเป็นวัยรุ่นที่
ไปเที่ยวกันแบบแปลกอะพี่แจ๊ค
คือแทนที่เด็กวัยรุ่นมห้าเนี่ยนะครับ
ที่จะไปเที่ยวตามสถานที่เที่ยวต่าง
ไปตามห้างตามอะไรพวกนี้นะครับครับ

กลับไปในสถานที่ที่แบบว่าแปลก
เช่นตรงไหนที่ก็เขาว่าดัง
เขาว่าเด็ดในเรื่องการหาหวย

ก็อย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ

หนึ่งในในกลุ่ม
มีหนึ่งคนที่เหมือนกับว่า
สามารถคุยกับหรือว่าสื่อสารกับ

เขาก็ไปเที่ยวกันตามปกติกับกลุ่มเขา

ตั้งเป้าแล้วว่าจะไปไหว้สารสารนี้

ทีนี้คนที่มีองค์เนี่ย

ทุกคนก็แวะตามไปที่ศาลศาลหนึ่ง

แต่ว่ามีชื่อเสียงในจังหวัดนั้นนะครับ
ก็เข้าไปไหว้สการะทั่วไปครับพี่แจ๊ค
ไปไหว้ไปขอพรบนบานนู่นนี่นั่นกันไป

มึงจะรับบริวารเข้าไปไหม

แล้วก็เดินถือสิ่งสิ่งหนึ่งมา

เอาไปได้กูขอแล้ว นี่เจ้าหนึ่งมันก็ยังมี

เพื่อนเขาก็บอกไปตามที่เรารู้กันนะครับ

แล้วกูจะเรียกชื่อเขาว่าอะไรวะ

แต่จะถือคันธนู ที่เขาเล่าให้

ไปหาซื้อของมาบูชาเลยครับแต่ต้องบอกกันว่าหนึ่งเนี่ย
ตอนนั้นที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาอาศัยบ้านผมอยู่
เพราะตอนนั้นผมมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วบ้านผมก็ทิ้งล้างไว้
นะครับทิ้งล้างไว้ก็ให้เจ้าหนึ่งมันอยู่ให้มันให้มันดูแลอะไรด้วย
ทีนี้มันก็เลยเอาพายชุมพลเนี่ยจะเอาไปตั้งบนหิ้ง
ปกติพี่แจ๊คบ้านผมไม่มีหิ้งพระ ครับ บ้านผมจะมีเพียงแค่หิ้งที่ใส่โกรธกับรูปของบรรพบุรุษไว้
ทีนี้มันก็มองมันก็เลยมองหาหิ้งพระรอบบ้านหาไม่ได้ ไม่เจอ อืม อืม
จะไปวางบนหิ้งที่เป็นรูปก็กะไรอยู่ครับเกรงใจเจ้าของบ้าน
ก็ยังมียังอุตส่าห์มีความเกรงใจนะนะครับ เดินไปเดินมาเพราะเอิญ
เปิดไปในห้องห้องหนึ่งไปเจอเป็นหิ้งครับหิ้งเตี้ยไม่สูงมาก
หนึ่งก็เลยเอาพายชุมพลเนี่ยไปวางแล้วก็เอาพวกของที่มาไหว้สการะ
วางแล้วก็จุดทูบแล้วก็บนบานสารเก่าตามภาษา เลี้ยงเลยกะได้โชคได้ลาบแน่นอน
กะอย่างนั้นเลยในใจคิดอย่างนั้นถูกเลขเด็ดแน่นอนอืมคือหนึ่งเนี่ยเขา
อันนี้ด้วยพี่แจ๊ค เขา เขาต้องปักกับตินถิบครับเพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยไม่ค่อย
มีตังค์เท่าไหร่ ต้องดิ้นรน ในการเลี้ยงชีพตัวเองด้วยส่วน
นะครับ ทีนี้ หนึ่งก็เลยบูชานะครับบูชาจุดทูบ พูดไปขอพรไป
พูดไปว่าขอให้คุ้มครองตัวเขาให้เขาประสบความสำเร็จแล้วนู่นนี่นั่น
คุ้มครองบ้านหลังนี้อะไรอย่างนี้ครับทีนี้ก็มียายที่บ้านข้างข้าง
ที่ติดกันเนี่ย เขาชื่อว่ายายสาย ขณะที่หนึ่งกำลังไหว้พระอยู่
กำลังอธิษฐานอยู่ก็ตกใจเสียงประตูเคาะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
อืม ยายสายตะโกนออกมาว่า ไอ้หนึ่ง มึงทำอะไรเนี่ย อืม อืม
กลิ่นทูบลอยมาเนี่ยมึงทำอะไร ครับ ไอ้หนึ่งก็ตกใจ ก็สวนออกไปว่า
จุดทูปไหว้พระอืมขอพรพระพรุ่งนี้จะสอบแล้วครับ
ไม่มีอะไร เออ ระวังไปทำบ้านเขาไหม้ละมึงอะ อืม
คือยายสาพูดมาอย่างนี้นะครับ หนึ่งก็โอ้ย ใจคอไม่ดี ครับ
คือที่เขาเอาพายชวนเข้ามาพี่แจ๊คก็คือแอบด้วยนะ
เอาเข้ามาไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้อืม
เพราะที่บ้านผมเราไม่ชอบเรื่องพวกนี้ ผมว่าเจ้าของบ้านเห็นก็ไม่แฮปปี้อะ
แล้วผมก็เพิ่งรู้เมื่อวันนั้นเองตัวผมเองนะครับ
ทีนี้ต่อมาครับเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับ
พี่แจ๊คเป็นชีวิตประจำวันก็คือหลังจากเลิกเรียนก็มานั่งสมาธิในห้องนั้น ครับ
มาพูดกับสิ่งสิ่งนั้นบ่นบ่นพำกันทุกวัน อืม
พอหลังจากนั้นไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีอะไรแปลกเข้ามาครับ
ในการใช้ชีวิตของหนึ่งคือต้องบอกพี่แจ๊คว่าบ้านผมเนี่ย
เป็นบ้านที่ไม่มีห้องบ้านต่างจังหวัดนะครับ
จะเป็นบ้านโล่งนะครับบ้านใหญ่โล่งเป็นบ้านไม้
นะครับแล้วเวลาเรานอนเราเราจะนอนกลางมุ้ง
เราจะกางมุ้งนอนกันนะครับทีนี้หนึ่งเขาก็นอน
นะครับกางมุ้งเรียบร้อยแล้ว นอนไป ยังไม่ทันหลับดีครับ อืม
ความรู้สึก ก็คือไม้ลั่น แอดอาร์ตแอดอาร์ตเหมือนมีคนเดิน
รอบมุ้ง หนึ่งก็เอ๊ะ เปิดมาดูก็ไม่มีใครนะ
แล้วก็อยู่คนเดียวจะมีใครอย่างนั้นแต่หนึ่งก็กลัวที่จะเป็นแบบเอ่อ
โจรหรือเปล่า พยายามมองส่องไฟมอง ไม่มีอะไร
ปิดมุ้งนอน อีกสักแป๊บก็สักไม้สักเริ่มใกล้เข้ามา ครับ
การเดินเริ่มเดินใกล้เข้ามารอบมุ้ง ชักใจคอไม่ค่อยดีแล้ว
นะครับชักใจคอไม่ค่อยดี ข่มตาหลับพี่แจ๊ค ก็หลับไป
ผ่านในวันต่อต่อไปนะครับ อะไรแบบนี้ก็จะรุนแรงมากขึ้น ครับ
หนึ่งเล่าให้ฟังว่าบางวันเนี่ยกำลังนั่งทำการบ้านอยู่
ในห้องนั้นมันจะมีเป็น ราวไม้แขวนเสื้อด้วยครับพี่แจ๊ค
ซึ่งเป็นราวไม้แขวนที่ไม่มีใครใช้มานานแล้ว
เป็นเสื้อผ้าของพวกผมนี่เองนี่แหละนะครับหนึ่งได้ยินว่ามีคนกำลังเลือกเสื้อ
เพราะว่าไม้เกี่ยวมันเป็นอลูมิเนียมเนอะ
เลื่อนแก๊กแก๊กแก๊ก เสียงอะไร อยู่ในห้อง
เปิดเข้าไปดูเงียบครับไม่มีอะไร ปิดนั่งทำการบ้านต่อ
เลือกเสื้ออีกแล้วอืมไม่รู้จะเลือกทำไมอืม
นะครับ หนึ่งก็แบบอืมมันชักแปลกๆนะ มันชักแปลกๆแล้ว
มาอยู่คืนนึง อันนี้คือทีเด็ดเลย กลางดึกครับ
ลุกมากินน้ำตื่นมาลุกมากินน้ำ
เปิดตู้เย็นนะพี่แจ๊คคือเขาปิดเขาเขาปิดไฟหมด นะครับ
เปิดตู้เย็นมันก็มีไฟพอที่สลัวเนอะพอมองเห็นนะครับ กินน้ำ
ตาก็เลยมองไปหลังตู้เย็นทะลุตู้เย็นไปเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะครับ
โต๊ะที่เป็นโต๊ะนักเรียนนะครับ
โต๊ะที่เราเอาไว้วางหนังสือเขียนหนังสือครับแล้วมันก็มีเก้าอี้
เก้าอี้เนี่ยมันจะเป็นเก้าอี้ที่มีล้อลื่นข้างล่างอืม
กินน้ำอยู่เก้าอี้นั้นนะพี่แจ๊คเลื่อนปื๊ดไปต่อหน้าเลยนะ
วิ่งไปต่อหน้าเลย แล้วแทนที่จะแบบมันมันมันไม่ได้แบบหนึ่งเล่าให้ฟังว่า
มันไม่ได้วิ่งช้าช้ามันแบบมันกรี๊ดไปเลยครับ ถึงแบบอุ้ยไม่ใช่แล้วอืม
วิ่งเข้ามุ้งข่มตานอน ครับ ข่มตานอนไปแบบ ไม่ไหวแล้วกลัว แต่ในทางกลับกันครับพี่แจ๊ค
ก็จะมีโชค มาให้หนึ่งได้มีถูกรางวัลด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย
ครับ ครับ นะครับ แต่หนึ่งก็ต้องแลกอะครับ แลกกับการที่อยู่กับแบบเนี้ย เออ
แล้วแต่ว่าคืนไหนจะหนักคืนไหนจะเบา ทีนี้จุดเปลี่ยนครับพี่แจ๊ค ผมแม่น้องชาย
เรากลับต่างจังหวัดอืมเราก็ต้องไปพักที่บ้านเราเนอะครับผมเนี่ย
ไปไปนอนที่บ้านเพื่อนนะครับน้องชายนอนที่บ้านแม่ก็แม่ก็อยู่ที่บ้าน
ทีนี้เจ้าหนึ่งรู้แล้วว่าคนที่บ้านจะกลับ ทำยังไงอะ
ต้องเอาเขารู้สิว่าเราเลี้ยงอะไรอยู่ เออเออ ตัวเราเป็นศอก ทำยังไงดี
มองซ้ายมองขวาจะวางไว้ตรงไหนจะปิดมันก็ปิดไม่ได้ นะครับ
ก็แบบเนียนนะครับเอาผ้าคุมไว้ เอาผ้าคุมไว้ คือตบตาแม่ผมอะ
เอาผ้าคุมไว้ก็ทำตัวปกติ แม่มาแกก็กวาดบ้านเช็ดบ้านนู่นนี่นั่น
แต่แกก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะครับเพราะว่าในห้องนั้นอะ
คือพี่แจ๊คห้องนั้นเป็นห้องที่คนในบ้านเราอะปกติคนในบ้านเราอะ
แทบไม่มีใครกล้าเข้าไปครับเพราะห้องนั้นมันจะเป็นห้องที่เป็นห้องของ
ของยายผมนะครับแกอยู่แล้วแกก็เสียไปแล้ว
แล้วเราก็จะเอาของอะไรไปเก็บในห้องนั้นไงครับคือมันลกมันมีแต่ฝุ่น
มันลักษณะเหมือนจะเป็นห้องเก็บของซะมากกว่า ใช่ครับ
ว่าและอย่างคือมันมีโกรธมีอะไรด้วยกลัว ครับครับ
คือห้องนั้นปกติพวกผมกับคนในบ้านเราจะไม่ค่อยเข้าไป
แต่ไอ้เจ้าหนึ่งอะเข้าไปนั่งสมาธิอย่างนั้นทุกวันเลยครับ
แม่ก็ไปเก็บกวาดนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อะไร ทีนี้ มันก็เลยมาเกิดเรื่องกับน้องชายผม อืม
น้องชายผมกลับมาวันหนึ่งอยู่ดีๆน้องชายผมเป็นไข้ ครับ
เป็นไข้แบบเป็นไข้หนักมาก ทั้งเมื่อวานยังดีอยู่เลย
อยู่ดีก็เป็นไข้เฉยเป็นแบบว่าไปฉีดยาแล้วกินยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นครับ
หนึ่งก็เลยมองว่ามันเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าวะ
เพราะว่าตอนที่เขาบนบานไว้เนี่ยเขาพูดไว้ว่าขอให้คุ้มครองตัวเขาและบ้านหลังนี้ที่เขาอยู่ ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นเจ้าบ้าน อืม
เขาคิดอย่างนั้นนะครับเขาบอกอย่างนั้น น้องชายผมก็ป่วยอยู่อย่างนั้น
แล้วทีนี้น้องชายผมเนี่ยต้องเกิดนิดนึงว่าน้องชายผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์เล็กๆพี่แจ๊คมีเซนส์นิด
ขณะที่เขาป่วยเนี่ยเขาเขาเป็นคนชอบเล่นเกมเนาะเขา
เขาก็นั่งเล่นเกมพวกเกมเพลย์ครับ นั่งเล่นเกมไป
ไอ้ประตูห้องนั้นไอ้ที่มีพาชุมพลอยู่ในห้อง นะครับก็
ค่อยเปิดเข้ามา อ๋อ น้องผมว่ามันมันมองข้างหน้าแต่หางตาเห็นแล้วประตูมันเปิด ครับ

พอน้องผมหันไปปุ๊บประตูก็ปิด ก็นั่งเล่นเกมต่อ ครับ

เหมือนกับว่ามีใครไม่รู้
มาชอบเดินหรือว่าวิ่งผ่านทั้งหลัง

คือวันนี้เล่นเกมมันแปลกยังไงไม่รู้

แต่น้องรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกแล้ว

ถ้างั้นนะมึงไม่ต้องมานอนบ้านกู

เอาออกไปไว้ที่ที่บ้านของอาผม

แต่เอาภัยชุมพลไปไว้ที่บ้านหลังนู้น
ทีนี้ความพีคก็มาตรงนี้อีกจุดหนึ่ง

เขาเล่าให้ฟังว่า

นอนคนเดียวในบ้านนะครับนอนหลับอยู่
ขณะที่กำลังเคลิ้มหลับครับพี่แจ๊ค อืม

เขาเห็นนอกมุ้งตรงปลายเท้าเขานะครับ

แล้วก็มาเปิดมุ้ง ครับ
แล้วก็ค่อยเคลื่อนเข้ามา

แล้วก็ค่อยคานเข้ามาหาอาผม

สลบไปเลย อยู่มาร้อยวันพันปีไม่เคยเจอ ไปเลยครับ ไม่

ก็เลยเอาสิ่งสิ่งนี้ครับ ไปคืนเพื่อน เลี้ยงไม่ไหวแล้ว อืม

ก็เลยว่าไม่ไหวแล้วขอคืนเถอะจะประสาทกิน

ก็สรุปก็คือหนึ่งก็เอาพายชุมพลไปคืนเพื่อน
แล้วก็ตัวเองก็ไปเรียนมหาลัย

คือไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยเอาไปคืนที่เดิมหรือเปล่า

แล้วเพื่อนโอเคเป็นคนที่มีเซนต์
แต่ถือวิสาสะไปไปเอาของที่มันอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ถูกไงใช่ครับ
คือมันเป็นของที่อาจจะเป็นบริวารหรืออาจจะอยู่ตรงนั้นมานานเท่าไหร่
อาจจะมีชาวโบ้งชาวบ้านเขามาถวายไว้ให้
หรือมันอาจจะมีเหตุอะไรที่ต้องทำให้มีกุมารทองตรงนั้นไง
อยู่ตัวเองไม่ได้เอาไปเอง
แต่ให้เพื่อนเฮ้ยมึงอยากรวยป่ะมึงอยากถูกหวยป่ะเอาไปดิ
แล้วผลสุดท้ายดีไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่านั้น
คือเท่ากับว่าพายชุมพลเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ที่นั่นเจอผี เจอพายุพลเนี่ยออกมาแสดงว่าตรงนั้นอาจจะมีอยู่จริง ใช่ครับ
แล้วหิ้งที่หลานของครูเนี่ยเอาไปวางไว้เป็นหิ้งหิ้งอะไร

เป็นหิ้งแจ๊คปกติก่อนหน้านี้แม่ก็เคยเอาพระมาไว้เหมือนกัน

ไม่ใช่แบบพี่เลนไปเอาโกรธยายออก

การที่คนเราจะมีเลี้ยงกุมารทองผมว่าเลี้ยงได้แหละ

ต้องไปเช่ามาแล้วต้องรู้ที่มาที่ไป
ว่าอันนี้เขาปลุกเสกมา
ตามความเชื่อนะครับเอาไว้ทำในด้านไหน

แต่สิ่งที่ไปหยิบมาจากตรงนั้น

ใช่ครับเพราะว่าเป็นกุมารทองที่ผ่านพิธีอะไรมา

ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะพี่แจ๊ค

คือเพื่อนคนนั้นก็ยังคงเอาไว้ที่บ้านเขา
อ้าว ไม่ได้เอากลับไปคืนเหรอ?
ไม่ครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมทักไปไลน์ว่า

แล้วเพื่อนคนนั้นเขาไม่ได้เจออะไรเลยเหรอฮะ
คือผมไม่ทราบตรงนี้เหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าเหมือนว่าเขาคุยกันรู้เรื่อง

ไอ้ของอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเดินไปที่ไหน

แต่ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบของเขามา

เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเราเอง

นั่นคือเรื่องราวของครูประมวล

ฟังแล้วก็ลุ้นตามที่ครูประมวลเล่านะครับ

ร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวส่งประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่างนะครับ
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราแบบนี้ครับ
ครั้งหน้าวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากนักเล่าท่านต่อไป
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
ฝากอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางเพจไทยรัฐของเรา
อีกหนึ่งช่องทางในการออกอากาศกันในช่วงนี้ครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่ค่ำคืนของวันศุกร์หน้า

ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน